ผมว่าเราควรจะไปหาที่พึ่งทางจิตใจกันหน่อย

ไปดูกับตะเคียนยักษ์อายุกว่าสองร้อยปี
ไปดูกันว่าที่นี่ทำไมถึงใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
แล้วที่จังหวัดบุรีรำแห่งนี้เขามีตำนาน
ที่มาที่ไปของต้นตะเคียนต้นนี้ครับ
โอ้โหมงมาเลยทีเดียวเชียวนี่ครับ
ตะเคียนยักษ์ที่ชาวบ้านตำบลวังเหนือ
อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำเขาพบครับ

มีขนาดใหญ่เส้นรอบวงเนี่ยประมาณ สองจุดเจ็ดสาม เมตร
ยาวขนาดนั้นแล้วก็มีความยาวนะ
ความยาวของมันอยู่ที่กรัมประมาณเก้าเมตร เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
คือสภาพของมันยังค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ
ชาวบ้านก็คาดว่าน่าจะมีอายุสักประมาณสองร้อยปีได้
จากการสอบถามนางธนพรกระโสรัฐชาวบ้านในพื้นที่
เล่าว่ามีชายคนหนึ่งในหมู่บ้านมีอาชีพขับรถแบ็คโฮนี่แหละ
เขาฝันเห็นหญิงสาวแต่งกลายคล้ายกับนางเงือก

บอกขอความช่วยเหลือหน่อยจมอยู่ในน้ำนี้นานแล้ว

ผู้ชายคนนั้นที่เขาขับรถแบ็คโฮครับ

แต่ก็ฝันไปแต่ก็คิดไปว่ามันจะมีจริงหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้แต่พอวันต่อมาไปทำงาน

เขาทำงานเป็นพนักงานในการขุดลอกสระน้ำ
เขากำลังขุดลอกใช้รถแบ็คโฮเขาขุดลอก
เพื่อที่จะทำน้ำปลาปลาในหมู่บ้าน
ขุดไปขุดมาปรากฏว่าเจอกับต้นตะเคียนยักษ์นี่แหละครับ

โอ้โหใครเป่าอะไร
ลมลมเย็นช่วง แสดงความแบบ
โอ้มันฟูฟูฟูฟูน่าดู ขนลุกแล้วเนี่ย

ตะเคียนที่พบชาวบ้านเขาก็ฮือฮา

มีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่เป็นแน่แท้
ก็พากันมาพากันมาเยอะมากตามภาพคุณเห็นไหม

มากันเยอะแห่กันเลย
นำทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้มากราบไหว้กัน
แล้วก็มาพร้อมกับแป้งมาโรยขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนนี้เพียบเลย

แล้วแน่นอนเมื่อมากันทั้งหมู่บ้านทั้งอำเภอแบบนี้
ก็ต้องมีลอตเตอรี่มาขายด้วย

ก็ไม่รู้ว่าจะโชคดีทั้งอำเภอหรือว่าจะโดน
จะเสียใจกันไปบางคน
บอกดีกว่าให้ไปลุ้นกันทั้งอำเภอ
ที่ดูอยู่ผมก็ขอให้ใช้วิจ